จะพาไปดูเหตุสลดใจก่อนเลยที่จังหวัดสุรินทร์ ลูก ลูกออกจากเรือนจำได้สี่เดือน
ก่อนหน้านั้นโดนคดีอะไร โดนคดีทำร้ายคุณยายแท้ๆนะครับติดคุกไปออกมาได้สี่เดือน
ก็โพสต์ภาพผู้หญิงคนนี้หัวแตกเลือดเต็มหัวเลย ระบุข้อความว่าด่าทอผู้ชาย
คนหนึ่งที่ทุบตีทำร้ายแม่แท้ๆจนได้รับบาดเจ็บ ทีมข่าวติดต่อไปยังคนโพสต์นะครับ
ถึงทราบว่าผู้หญิงในภาพคือนางทวีม่วงศรีอายุหกสิบห้าปีอยู่อำเภอศรีนรงค์
สุรินทร์ซึ่งสาเหตุที่เลือดเต็มหัวแบบนี้คือลูกชายแท้นี่ครับนั่งอยู่นี่ฮะ
ลูกชายแท้ใช้ไม้ตีครับ นางทวีเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายเสมือนสุพนาม
หรือว่าในเดือนในเดือนเป็นลูกชายแท้อายุสามสิบเก้าแล้วแต่ทำไมทำไม
มีนิสัยทำร้ายร่างกายคนอื่นตลอดเลยไม่รู้ว่าลูกชายเป็นอะไรเหมือนกัน
แต่เวลานะครับไม่พอใจเนี่ยคือจะแบบชอบทำร้ายคนในบ้านเป็นประจำ
นี่นี่นี่แม่แม่เปิดให้ดูนี่อุ้ยรอยแตกยาวเลยนะ แม้แต่ลูกของในเดือนเองเนี่ย
ลูกของเขาเนี่ยก็ถูกในเดือนกระทืบมาแล้วสามครั้งนะครับ
ซึ่งเขาเนี่ยคือแม่นะทนไม่ไหวพาหลานไปหนีไปอยู่บ้านญาติก่อน
ที่ผ่านมาลูกชายนะครับเหมือนคนประสาทไม่ดีพูดคนเดียวบ้างล่ะ
พอเห็นหน้าแม่ก็จะพุ่งเข้ามาทำร้ายแต่ครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งครับ
เพราะลูกชายใช้ไม้ฟาดหัวจนเลือดอาบทุกวันนี้เธอกับหลานกลัวมาก
ไม่รู้จะทำยังไงเรียกร้องให้ตำรวจหรือผู้เกี่ยวข้องพาลูกชายไปบำบัดรักษาหน่อยได้ไหม
เพื่อนบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันครับนะฮะบอกพวกเขาก็กลัวกลัวในเดือนมาก
เคยโทรแจ้งตำรวจนะครับตำรวจก็ไม่มาดูหรือมาจับในเดือนไปดำเนินคดี
หรือรับไปรักษา ทีมข่าวยังได้ข้อมูลอีกว่าย้อนไปเมื่อเดือนมีนาคม
ย้อนไปหลายปีหน่อยนะ ในเดือนเนี่ยเคยใช้ไม้เนี่ยตียายแท้ๆครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วยายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ถูกจับติดคุกไปหนึ่งปีห้าเดือนออกมาสี่เดือนตีหัวแม่แท้อีก
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมคราวนี้เจอเลยนะ
ในเดือนเลยเนี่ยกำลังนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน เข้าไปถามว่า ทำร้ายแม่ทำไมเนี่ย
เนี่ยฮะคนเดียวกันเห็นไหมทำร้ายแม่ทำไม นายเดือนบอกว่าไม่รู้
มันระงับจิตใจไม่ได้มันแน่นอกไปหมด ไม่มีที่ระบาย
เหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงตามร่างกายทำไปโดยไม่มีสติครับฟังเขาเล่าหน่อย เป็นยังไงอะพี่ทำไมถึงว่ามีการทำร้ายแม่ล่ะคะ ก็มันระงับจิตใจไม่ได้ครับแบบนั้นเลยมันแบบ เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนถืออะไรทิ่มแทงแบบนั้นนะครับ มันก็อดไม่ได้มัน เจ็บเจ็บเจ็บแบบนั้นแหละครับ มันแน่นอกครับมัน มันแบบเหมือนมัน ไม่มีที่ระบายคือมันมัน มันบอกแล้วเขาไม่ฟังครับ อืม เหรอ ค่ะ อืม อืม อืม เราอยากจะ
กราบขอโทษแม่ไหมอะไรไหม ที่ที่ในสิ่งที่เราทำอะ ก็ธรรมดาครับรู้ตัวเอง ธรรมดาป่ะ วันนั้นเราเมาไหม ไม่เมา เมา คุณผู้ชมอยากให้ไปคุยกับคุณแม่ไหมอะไปเจอคุณแม่หน่อย
คุณแม่ทวีแม่ของในเดือนเมื่อกี้ไปอยู่กับลูกสาวคนที่สองบ้านอีกหลังนึงแล้ว
นี่นักข่าวมานะไหนก็มาแล้วดูแผลฉันเนี่ยแผลเย็บสามเข็มที่ถูกในเดือนตี
หัวแตกเนี่ยแม่เล่าบอกว่าในเดือนเนี่ยมีอาการคุ้มคลั่งหนักกว่าเดิม
ตั้งแต่ออกจากเรือนจำมาทุกวันนี้แม่ก็อยู่กันแบบหวาดกลัว
หลานเนี่ยนะแม่บอกแม่นอนร้องไห้ทุกคืน
เจ้าหน้าที่เอาไปเถอะเอาไปหน่อยไปบำบัดรักษาให้หายดี
จะได้ไม่เป็นภัยต่อสังคมครับ
ที่อยู่กับเขาตลอดเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้
อืม ก็ยศทรมานเนาะ
เสียใจยายร้องไห้ทุกคืนแหละ
ถ้าเขามาขอโทษคุณยายคุณยายจะยกโทษให้ลูกชายไหมคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละ ยายก็นอนร้องไห้ทุกวัน โอ้โห
ถ้าคนเป็นแม่ปาดน้ำตาแล้วพูดแบ่งรับแบ่งสู้แล้วเราว่าแม่ไม่รู้จะยกโทษให้หรือเปล่า
นี่แสดงว่าท่านทนมาหนักแล้วนะฮะ ตำรวจสภศรีนรงค์ระบุว่า
ตำรวจลงพื้นที่นะครับไปสอบถามพฤติกรรมนะฮะของในเดือนแล้ว
แต่ขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ดำเนินคดีใดนะครับขอรวบรวมข้อมูลก่อนครับ